ชื่นชมคุณตำรวจนะสามารถจับคนร้ายได้นะครับ
ซึ่งคนร้ายเนี่ยเป็นอดีตผู้จัดการร้านมือถือชาวจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำยังไงนะครับ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคลผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีแถลงผลการจับกลุ่มนายพิมวัฒน์พรชัยแสง
อายุ สามสิบเก้า ปีเป็นชาวจังหวัดราชบุรี
ในข้อหารีดเอาทรัพย์และกันโชคทรัพย
เนื่องจากเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมา
มีผู้ชายที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
แล้วเขามีอาชีพรับราชการอยู่ในจังหวัดอุดรธานี
โดยนำรูปโปรไฟล์หญิงสาวหน้าตาดีสวยเลย
ในลักษณะเปลือยกายและสำเร็จความไข้
คนร้ายนะครับก็โหลดเอาคลิปในเพจลามกอนา
จากต่างประเทศมาทำเป็นคลิปหญิงเปลือยกาย
ไม่ให้เห็นใบหน้าที่กำลังสำเร็จความไข้

จากนั้นคนร้ายเขาอัดวีดีโอขณะที่ชายผู้เสียหายเนี่ย

ทำแบบนี้แล้วเอาไปข่มขู่เขา

ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้กระจายไปทั่วอย่างแน่นอน

แล้วก็ที่น่ากลัวจริงก็คือ
คลิปเนี่ยพอเขาอัดเอาไว้แล้วเนี่ย
เอาคลิปของผู้เสียหายไปประจานลงในโลกโซเชียลด้วย
ทีนี้แหละครับผู้เสียหายเองเขาก็ รู้สึกไม่ดี
ทั้งที่ก็คุยกันแล้วว่ามัน

ให้ถึงหกครั้งเป็นเงินสองหมื่นสามพันบาท
แต่ทีนี้ไอ้คลิปพวกนี้บางทีมันเอาไปขายต่อไงเอาไปขายแล้วก็ไปลงในเว็บทรงเว็บไซต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ตำรวจสืบสวนก็พบว่าคนร้ายเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ก็เข้าตรวจค้นในบ้านพบคนร้ายกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เลย
อยู่แบบชิวเลยอยู่ภายในห้องในห้องนอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยก็มีพร้อมอยู่ด้วยนะครับ
ตรวจสอบในคอมพิวเตอร์พบกับคลิปวิดีโอผู้ที่ตกเป็นเหยื่อจำนวน เจ็ดสิบห้า คลิป
คาดว่าจะมีผู้เสียหายมากกว่าห้าสิบราย เนื่องจากอะไร ค่ะ
สมุดบัญชีเงินฝากของคนร้ายมีเงินหมุนเวียนมากกว่าหกล้านบาท

คนที่ทำผิดลักษณะแบบนี้ตำรวจก็ตามได้จากเงินนี่แหละ
ต้นต่อของเงินมันไปทางไหนมันวิ่งไปทางไหนเขาก็ตามจับได้หมดนะครับ
นอกจากนี้ยังพบยาบ้าสิบห้าเมตรพร้อมกับอุปกรณ์การเสพด้วย
จึงส่งของกลางให้กับพนักงานสอบสวนสพบ้านโป่งไว้ดำเนินคดีในข้อหา
จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย
จากการตรวจสอบประวัตินายคนนี้พบว่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพีมวัฒน์เนี่ยเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเสพและครอบครองยาบ้าอีกด้วยนะครับ
ภัยสังคมครับ ต้องชื่นชมคุณตำรวจสามารถจับจนได้นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ